วิทยายุทธ์นี้ท่านได้แต่ใดมา
เพราะว่ามันเป็นวิทยายุทธ์ที่ต้องบอกว่าสุดยอดไปเลยจ้า

ฟืบ

ได้ค่ะคุณ

เป็นวิทยายุทธ์สุดยอดขั้นปรมาจารย์

จริงคุณคุณพี่เขาแบบ

มากไม่รู้จะโอ้โหข้าน้อยขอคารวะศิษย์พี่ใหญ่
แล้วเจ้าเด็กคนนั้น ยังอยู่ดีอยู่ไหม ไปเลย ไปไหนแล้วไม่รู้
ตอนนี้วิ่งหนีไปไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฉันไม่แน่ใจนะแต่คุณพี่เขามีความชำนาญมาก
มันจะหิวอ่ะสิ